ไม่รู้ว่าจะยังได้เป็นครูอยู่หรือเปล่าก็เล่นก่อเหตุอนาจารย์
เด็กนักเรียนหญิงจนท้องไปคนนึงแล้วนะ
เฮ้ย แล้วก่อเหตุอีกเป็นสิบคน
ยังมีพฤติการไปเจรจาเจรจากับบรรดาผู้ปกครองนะ

เดี๋ยวผมจ่ายเงินปิดปาก เป็นผู้ปกครองนักเรียนในหมู่บ้านชนบท
บนเทือกเขาภูลังคาที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิมาแฉพฤติกรรมของครูพละครับ
ล่วงละเมิดทำอนาจารย์นักเรียนหญิงมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
น้องเขาตั้งท้องน้องเขาคืออับอาย ทนไม่ไหว
หนีไปอยู่กับญาติที่กรุงเทพ แล้วก็คลอดลูกครับ
เรื่องนี้มีการแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านได้รับรู้แล้วนะ
และดำเนินการจะเอาผิดกับครูรายนี้มีการถ่ายคลิปเนี่ย
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้ คือคลิปตอนเจรจาตกลงค่าเสียหาย อ่า
ครูรายนั้นครูที่สอนพละเนี่ยรับปากว่า เดี๋ยวจะย้ายตัวเองออกจาก
ออกจากพื้นที่นะไปอยู่ที่อื่นเลยแต่สุดท้ายไม่ทำตามข้อตกลงครับ
ก็ยังสอนอยู่โรงเรียนโรงเรียนเดิมนั่นแหละ
แล้วก็ยังก่อเหตุซ้ำกับนักเรียนชั้นม สอง และม สาม รวมแล้วเป็น สิบ คน
แล้วก็บอกถ้าผู้ปกครองร้องเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมให้เงินนะ
ทนไม่ไหวครับกลัวว่าลูกหลานจะตกเป็นเหยื่ออีก
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปให้กับนักข่าวเพื่อให้นำเสนอต่อไป
จนไปถึงผู้บริหารระดับจังหวัดมาช่วยเหลือครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชัยภูมิ
อันนี้เรื่องสำคัญคุณผู้ชมก็ต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบและเยียวยาสภาพจิตใจของครอบครัวนักเรียนที่ตกเป็นเหยื่อ
ผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง

ตั้งกรรมการสอบข้อได้จริงและพบว่า
ครูพระคนนั้นเนี่ยทำจริง
มีความเกี่ยวข้องกับนักเรียนในเชิงชู้สาวจริง
ส่งผลให้เกิดความเสียหายในวงการการศึกษาครับ
มีคำสั่งให้ครูรายนี้ออกนอกพื้นที่
ให้ไปช่วยราชการที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบ้านเข้าตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเลย
จนกว่าจะสอบสวนทางวินัยเสร็จสิ้น
มีโทษถึงขั้นปลดออกหรือว่าไล่ออกจากข้าราชการต่อไปด้วยนะครับ